ชะนีคนนึงเดินเข้ามาแล้วทำหน้าอย่างเงี้ย
น่ารักอะน่ารักอะ

หนูก็ขึ้นไปโป๊ะโป๊ะปีนจนโดนถุยน้ำลายอะ

เพื่อนเก่าอย่างกูก็ไม่สำคัญละสิ

กูเป็นพ่อเป็นแม่เป็นปู่เป็นย่าเป็นตาเป็นยายเป็นครอบครัวมึงเหรอ?

อย่างเช่นอาจจำลองเหตุการณ์ กูเป็นมึงหายไปเลยมึงเป็นไรอะพวกกูไม่สำคัญพวกกูไม่ดังพวกกูไม่มีละครหรอกกูบอกโทษนะถ้ามึงไม่ดังใครดัง ตอนนั้นเคยเป็น
สุดโดนมนุษย์ป้าขู่ฆ่า
ประตูลิฟต์เปิดปึ้งป้ายืนเท้าเอวเลยแบบ

ถ้าไม่เลิกนะป้าไม่อยากจะบอกเลยนะว่าป้าเนี่ย